อาสากู้ภัยเขาเรียกว่าอาสาฟันน้ำนมอายุเพียงหกขวบ
ออกไปช่วยงานอย่างคล่องแคล่วถ้าไม่ให้ออกก็ร้องไห้
ตัวน้อยนึง หนูสูงกว่ากรวยจราจรนิดเดียวเองลูก อยากช่วย

นะฮะตำรวจแล้วก็อาสาสมัครกู้ภัยกำลังเข้าไปตรวจสอบนะคุณผู้ชม
คือมันมีเหตุการณ์มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลางถนน
ในอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ไม่แค่มีกู้ภัยวัยใหญ่นะ
สังเกตดีนี่จะมีกู้ภัยวัยน้ำนม
ตัวน้อยสวมชุดสีส้มเนี่ยนะฮะเป็นกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดโชคชัย
ก็ไปช่วยปฏิบัติหน้าที่อย่างธรรมธแมงคล่องแคล่วทีเดียว
ช่วยตำรวจจราจรโบกรถเก็บกวาดทำความสะอาด
นั่นนี่ก็ทำกันไปเดินตามรุ่นพี่เข้าไป
นี่เขาเดินเท่นะ เท่มาก
กู้ภัยตัวน้อยคนนี้คือเด็กชาย
นันทวัฒน์ปืนกระโทกหรือว่าน้องนัทอายุเพียงหกขวบ
เพิ่งจะจบชั้นอนุบาลเองกำลังขึ้นปหนึ่ง

ซึ่งเป็นอาสาสมัครกู้ภัยไปช่วยทำงานช่วยเหลือสังคมมาตลอด

ถือกระเป๋าพยาบาลบ้างคอยถือเครื่องมือสื่อสาร
ถือวอลให้อะไรบ้างก็ชอบนะคุณพ่อพาไป
น้องนัทก็บอกว่าชอบงานกู้ภัยเพราะว่าได้แต่งตัวเท่
มันเท่มาก น้องได้ช่วยสังคมด้วย ได้ใส่เครื่องแบบไง
ตอนนี้ปิดเทอมก็จะนั่งรถกู้ภัยออกไปตรวจสอบเหตุการณ์กับพ่อเป็นประจำทุกวัน
รู้สึกดีมากไม่รู้สึกกลัวหรือว่าไม่ได้กลัวเลือดหรือว่ากลัวศพเลย

ขณะที่พ่อเองก็บอกว่าก็พาลูกออกไประงับเหตุเป็นประจำ
อยากจะเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับลูกรู้จักการช่วยเหลือคนช่วยสังคม
ถ้าไม่ชวนเนี่ยลูกก็จะร้องไห้ตามทุกครั้งเลย
ไปฟังเสียงของคุณพ่อหน่อย